ลุงเต๋อเนี่ยวันก่อนเพิ่งไปเซอร์ไพรส์นะคะ

แต่ว่าน้องใหม่ค่ะฮอตมากเมื่อคืนค่ะ
นักข่าวไปส่งนะคะบินไปลอนดอนบินไปปารีสค่ะ
นี่นะคะก็ไปในฐานะพรีเซนเตอร์
งานนี้เชอรี่ปัวมากนะคะ
เพราะว่าจะไปเดินแบบบนรันเวย์นะคะ
เขาบอกว่าเป็นโรงกระสาปอายุพันปีเลย
สถาปัตยกรรมนะคะใหญ่โตมากของปารีสค่ะ
โอ้โหซึ่งดังมากนะคะ

ส่วนกำหนดการจะเดินตอนไหนยังไงเลือกชุดวันไหน

เดินยี่สิบแปดน่าจะได้ไปลองชุดเขาเรียกไป fitting อะค่ะ
ก็เหมือนเวลาขึ้นเวทีปกติอย่างนี้ใหม่ก็จะยกมือไหว้

ยืนไหว้ก่อนฝรั่งคงมองว่า

น้องใหม่สวยอยู่แล้วส่งกำลังใจไปนะคะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้พูดถึงวันเกิดที่ผ่านมา
ก็พี่เต๋อนะคะชวนไปทำบุญค่ะที่วัดราชบอพิษนี่
เป็นภาพแบบน่ารักนะคะ
แต่ก็ไปถามนะว่าให้อะไรเป็นของขวัญหรือเปล่า

ไม่เรียนแต่ได้ปริญญา
ใหม่ตกใจเลยเพราะว่าตอนนี้ตัวเองเรียนปริญญาโทอยู่
แล้วนางลงรูปไม่ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามีโรคจิตตาม
คนก็เลยเข้าใจว่านางไม่ไปเรียน

ก็จบได้พร้อมเพื่อน จริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ

ไปทำบุญเพราะว่าพี่ก็เหมือนชวนเราไป
เราก็รู้สึกดีใจค่ะเป็นแบบเข้าพบพระสังฆราช
คือปัญหาคือตอนนี้ใหม่เรียนโทรอยู่ค่ะ
แล้วใหม่ก็ไปเรียนใช่ไหมคะ
เพิ่งคุยกับเพื่อนในห้องเองว่าทำยังไงดี
เพราะว่าเพราะมีประเด็นนี้มาใหม่ก็เลยบอกว่าใหม่อัพรูปไม่ได้
เพราะบางทีใหม่มีแบบใหม่มีคนใหม่มีโรคจิตตาม ไปเรียนไปเรียนค่ะ ดังนั้นอักษร

ไปเช็คองเช็คอินอยู่ตามคณะตามมหาวิทยาลัยเนี่ยมาตามแล้วน้องไม่ปลอดภัยเนาะ นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ